ชวนท่านผู้ชมคุยหน่อยนะฮะ ค่ะ
ท่านคิดว่ารถของกลางเนี่ย
จะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์
ถูกจับดำเนินคดีถูกยึดเอาไว้ก่อนเนี่ย

หรือคิดว่ามันเอาไปใช้ได้ไหม
คืออันนี้ความจริงไม่ต้องถามมันคงเอาไปไม่ได้อะแต่ถ้าเอาไปได้
เอาไปได้เพราะอะไร เออ มีคนเขาสงสัยแล้วเขาไปเจอกับตัวเห็นกับตา ค่ะ
เพราะนั่นมันคือรถของเขา เขาบอกว่าก็เขาเป็นเด็กตำรวจไง
ก็เอาไปได้ไง เด็กตำรวจไง เด็กตำรวจ มันมีสถานะนี้ด้วยเหรอเด็กตำรวจเนี่ย เพจอ่าไม่ใช่เพจฮะ
ท่านผู้ชมครับ บอกว่ารถจักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ยถูกจับแล้วก็ยึดไปก่อนแล้ว
แต่พอเขาไปเล่นน้ำสงกรานวันไหลที่นาเกลือชนบุรีเอ้านี่มันจักรยานยนต์เรานี่
เนี่ยผู้หญิงคนนี้กับเพื่อนเอามาใช้ได้ยังไงอะ

เดี๋ยวดูคลิปเลยครับท่านผู้ชมครับดูคลิปเลยว่าผู้หญิงคนนี้เขาพยายามตอบ
พยายามเคลียร์ว่ายังไง นะผู้สื่อข่าวของเราไปตามเจอตัวเจ้าของรถมาแล้วด้วย ค่ะ
มีคำตอบจากตำรวจด้วยแต่ไปดูคลิปกันก่อนครับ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

ไม่ใช่ตำรวจยึดไม่ได้ครับ

คุยไม่ได้ก็อันนี้รถ

เอามายังไง มาจากหาดจอมเทียนโอ้โรงตาล ทำแบบนี้ช่วยกันไม่

ว่ามันเป็นของสงวนอยู่

อ้าว

ก็ขี่รถจักรยานยนต์เขาหนีไป

ลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทุ่มขณะกำลังเล่นน้ำสงครานวันไหลที่ถนนนาเกลือ ไปเห็นรถจักรยานยนต์
คันสีแดงคล้ายคล้ายรถของตัวเอง ก็เลยเข้าไปดูใกล้ใกล้ถึงกับงงและตกใจ
เพราะนี่มันรถของเขาเขานำไปแว้นมาก่อนหน้านี้
แล้วตำรวจสพห้วยใหญ่จับเอาไว้ในข้อหาขับขี่รถ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
แล้วก็ยึดรถเอาไว้นะยึดรถเอาไว้เป็นของกลางนะครับ
ซึ่งไอ้เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้น เมื่อสองปีที่แล้วนะ
แต่เหตุใดรถของกลางถึงมาโผล่อยู่กับหญิงสาวเอามาใช้เล่นสงคราน
เขาก็เลยเดินเข้าไปถามแล้วก็พูดคุยว่าเอารถของเขาออกมาได้ยังไง
แต่หญิงสาวคนที่อยู่ในคลิป พูดจาไม่รู้เรื่องลักษณะคล้ายคนเมาอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ
แล้วก็อ้างว่าเป็นเด็กตำรวจ บอกว่าขอยืมเล่นวันเดียวเดี๋ยวเอาไปคืนให้
แล้วก็ให้เพื่อนขี่ออกไปเลย ซึ่งนายสงกรานเจ้าของรถเขาบอกเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ได้แต่ยืนงง เพราะไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
นายสงกรานบอกว่าหลังจากนั้นตอนห้าทุ่มวันเดียวกันมีเพื่อนโทรมาบอก
จักรยานยนต์ของเขาอยู่แถวหาดจอมเทียนก็ไปดูอีก
ก็พบว่าเป็นหญิงสาวคนเดิมนั่นแหละกลุ่มเดิมนั่นแหละนำรถออกไปใช้
พอสอบถาม บอกว่าคนที่ดูแลคอกรถของกลางอะให้ยืมมา ถามว่า
เอามาได้ไงผมก็แค่อยากรู้ครับเพราะผมเคยไปเอาออกแล้วตำรวจเขาไม่ให้เอาออกมา
ผมก็พยายามพูดดีเขาผมไม่เมาครับผมก็พูดแบบว่าเขาเอารถมายังไงได้รถมาจากไหน
เมื่อคืนนี้ก็ไปเจออยู่กับผู้ชาย ไปเจออยู่กับผู้หญิงอีกแล้วผู้หญิงคนนี้ที่ขับ
คนเดิมไหมคนเดิม คนที่อยู่ กางเกงแดงอะ ให้เขาก็โทรตามผู้ชายมาอีกคนนึง
ตามผู้ชายมาแล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเขาอยู่คอกเขาออกมาใช้ ให้ตำรวจอะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้ ว่าออกมาแบบไหนยังไง
ทีนี้เจ้าของรถเขาบอกว่าคนที่เอารถเข้าไปเนี่ยบอกว่าคนที่ดูแลคอกรถของกลางที่สพเป็นคนให้ยืมมา
ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับก็เลยเดินทางต่อไปยังสพห้วยใหญ่ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะฮะ
คุณอรพันธ์ขันทองคำเนี่ยครับ ไปหา ตรงบริเวณคอกเก็บรถของกลางเลย
แล้วก็ไปเจอผู้ดูแลคอกรถของกลางชื่อว่านายวิชาโคกสวัสดิ์อายุสามสิบเก้าปีนี่ฮะ คอกหรือว่าที่เก็บรถของกลางของตำรวจเขา
นายวิชาบอกว่าเมื่อวานนี้เขาได้นำรถจักรยานยนต์คันที่อยู่ในคลิปเนี่ยออกไปซื้อของ
แล้วได้เจอกับผู้หญิงที่อยู่ในคลิปซึ่งเป็นแฟนเก่ามาขอยืมรถ
บอกว่าจะขอขี่ไปข้างนอกหน่อยแต่ไม่ได้บอกว่าไปไหนตัวเอง
ก็คิดว่าคงไปไม่นานก็เลยให้ให้กุญแจรถแล้วก็ให้ขี่ไปยอม
รับว่าเป็นคนผิดเองที่เอารถของกลางออกไปใช้ซื้อกับข้าว
บ้างไปธุระบ้างนี่แสดงว่าไปใช้บ่อย ซื้อกับข้าวไปธุระ แต่ก็นำกลับ
มาคืนทุกครั้งที่บริเวณที่เก็บของกลางดูแลรถให้เป็นอย่าง
ดียืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีไม่เคยคิดเอารถของกลาง
มาเป็นของส่วนตัว แต่ให้คนอื่นใช้อะมันไม่ได ตัวเอ้ งใช้ไม่เท่าไหร่
เอาไปให้คนอื่นใช้นะ บอกว่าถ้ารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ที่เป็น
แฟนเก่าเนี่ยจะถึงขั้นเอาไปเล่นสงครานเนี่ย คงไม่ให้ไป
แน่นอนคิดว่าจะไปแป๊บเดียวทันทีที่รู้เรื่อง ว่าผู้หญิง
คนนี้เอารถไปถึงขั้นเล่นสงครานเขาก็ตามไปแล้วก็ไปเอา

เป็นแฟนเคยเป็นแฟนกันนะครับแล้วเขาก็บอกเขาจะเอา
รถไปซื้อของแต่ไม่คิดว่าเขาจะเอาไปเล่นสงการ ถ้าผม
หรือว่าเอาไปเล่นน้ำสงการซึ่งไกลขนาดนั้นผมก็คงจะไม่
ให้ไปครับตัวผมเองที่ดูแลคอกดูแลไม่มีเจตนาที่จะเอารถไป
ใช้หรือว่าไป ทำอะไรที่ไม่ดีไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาไปครอบ
ครองเป็นของตัวเองก็เอาใช้ก็คือขี่ไปซื้อของแล้วก็กลับ
มาแค่แค่นั้นนะครับยืนยันว่าผมไม่ไม่มีเจตนาที่จะให้เขา
เอาไปเล่นน้ำสงการผมก็เขาให้เขาไปซื้อของแล้วก็
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็เอามาคืนนะแล้วก็อ่าแล้วก็ไปเจอคลิปอีกที
ตอนเย็น ก็เห็นเขาอยู่นู่นก็ ผมก็ วิ่นล้นที่จะไปไปตามเอารถ
คืน คือมันผิดตั้งแต่ตัวเองเอาไปใช้แล้ว นี่ยังให้คนอื่น ใช่ค่ะ
ใช้อีกต่อหนึ่งนะโอ้โหมีคำถามว่าเอาแล้วทำไมตำรวจไม่ดูแล
เองนะครับพันธุ์ตำรวจโทประสิทธิ์มั่นศรีรองผู้กำกับการ
สอบสวนสพห้วยใหญ่จังหวัดชนบุรีเพราะเอิญภูมิกับการช่วงนี้
ท่าน เห็นได้ข่าวว่าลาราชการอยู่สามวันมั้งฮะรองภูมิกับก็เลย
ออกมาชี้แจงนะครับ บอกว่ารถเหล่านี้เป็นรถที่ถูกยึด
คดีแข่งรถอยู่ในความรับผิดชอบของสพห้วยใหญ่จังหวัด
ชนบุรี แต่ ได้ให้ คอกรถเอกชนหรือว่าคนดูแลเอกชนเนี่ย มา
ดูแลให้ตำรวจจ้างมาให้ดูแลนะเข้าใจว่ากำลังคงไม่พอ
ก็เลยให้เอกชนเนี่ยเข้ามาดูแลนะครับ เพื่อที่จะเก็บรถ
ของกลางในคดีต่างเอาไว้ซึ่งก็ได้เน้นย้ำไปอยู่แล้วว่า
ให้ดูแลให้ดีห้ามนำไปขับเอาไปขี่ห้ามทำให้เสียหายให้
ศูนย์หายที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเรื่องลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
นายวิชาเนี่ยมาเป็นผู้ดูแลรถของกลาง ได้ประมาณหกเดือนแล้ว
มาดูต่อจากเจ้าเดิม เจ้าหน้าที่ก็เรียกมาสอบถามแล้วนะครับ
ก็ยอมรับว่ามีการนำรถออกไปใช้ แล้วก็จะเอามาเก็บไว้ที่
เดิมอันนี้เขาบอกกับตำรวจนะ ซึ่งตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ก็ถือ
ว่าเป็นการทำโดยภาระการเพราะว่าไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ ถ้ามา ค่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมอยู่แล้วเพราะว่ามันมีกฎห้ามอยู่
แล้วรถที่อยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีไม่สามารถนำออกไป
ขับขี่ได้เพราะถือว่าเป็นของกลางนะครับตำรวจก็จะตั้ง
กรรมการขึ้นมาสอบสวนดำเนินการว่าจะเข้าข่ายความผิดอะไร
ยังไงบ้าง แต่ไม่ต้อง สอบสวน ว่าจะเข้าข่ายความผิดอะไร
ยังไงเพราะว่าทางทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายชื่อดัง
เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะครับ บอกว่าจากกรณีที่เกิด
ขึ้นเนี่ยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ถ้าตำรวจยึดไว้เป็นของกลาง
ต้องเก็บรักษาไว้ไม่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้การที่ตำรวจ
ปล่อยให้ของกลางแล้วบุคคลภายนอกเอาไปใช้ถือว่าเป็นการ
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี
ปรับสองหมื่นถึงสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนผู้หญิง ที่
เอารถของเขาไปก็มีความผิดฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติ
หน้าที่โดยมิชอบมีโทษสองในสามของโทษสิบปีคือจำคุกประมาณ
ปีเพราะฉะนั้น ต้องฝากถึงตำรวจว่ารถของกลางไม่สามารถ
นำไปใช้ได้นี่อันนี้ทนายเดชาบอก โดยเฉพาะสิ่งที่ มันเป็นสิ่ง อืมค่ะ
แสบที่สุดเนี่ยที่ทนายเดชาบอกก็คือการที่ผู้หญิงที่
เอารถเข้าไปแล้วอยู่ในคลิปค่ะบอกว่าเป็นเด็กตำรวจใช่แล้ว
ก็ลักษณะคล้ายเมาด้วยไงแล้วก็เอารถจักรยานยนต์เข้าไป
คือถ้ามันเกิดความเสียหายเนี่ยทางตำรวจต้องรับผิดชอบด้วย
นะ อืม แม่ไม่น่าเชื่อนะ ค่ะ